เราไปดูสดอีกหนึ่งจุดแล้วกันนะคะจุดที่ประตูเจ็ด
สำหรับประตูเจ็ดนี่ถือว่าก่อนหน้านี้เป็นประตูหลัก
ที่ใครที่จะไปทำบุญที่วัดพระธรรมกาย
จะเข้าตรงจุดนี้และเป็นประตูที่ใหญ่ที่สุดนะคะของวัดแห่งนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้มีการปิดมาตลอดเลยแต่ว่าก็มีตั้ง ตั้งด่านตรวจคัดกรองนะคะ
วันนี้สถานการณ์ที่ประตูเจ็ดจะเป็นอย่างไร
ไปดูพร้อมกันจากรายงานสดของคุณพลอยสจีฤทธิสินนะคะ
รายงานสดมาจากประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายค่ะเชิญค่ะ

เชิญครับ ค่ะบรรยากาศบริเวณประตูเจ็ดวัดพระธรรมกาย

เจ้าหน้าที่ค่ะก็ยังคงตรึงกำลังไว้บริเวณหน้าประตูอย่างต่อเนื่องค่ะ
ขณะที่ทหารนะคะก็ได้มีการตรวจเข้มคัดกรองบุคคลเข้าออก
เพื่อป้องกันมือที่สามที่จะเข้ามาสร้างสถานการณ์ด้วยค่ะ
เข้าสู่ปฏิบัติการการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายเป็นวันที่เจ็ดแล้วนะคะ

ดี เอส ไอ ได้ยื่นเส้นตายให้วัดพระธรรมกายให้คำตอบการอำนวยความสะดวกการเข้าปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
ซึ่งทางการข่าวยังคาดว่าเป็นที่หลบซ่อนตัวของพระธรรมชโย
ผู้ต้องหาตามหมายจับของ ดี เอส ไอ ภายในเวลา สิบนาฬิกาของวันนี้
บรรยากาศที่บริเวณประตูเจ็ดนะคะก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ
และยังคงมีกำลังเจ้าหน้าที่ส่วนหนึ่งตรึงไว้อยู่บริเวณหน้าประตูเจ็ดอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่บรรยากาศโดยรอบนะคะทหารก็ได้ตั้งจุดตรวจค้นอาวุธและช่วยเหลือประชาชน
โดยแต่ละจุดนะคะก็จะมีการตรวจค้นภายในรถ
เพื่อห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องผ่านเข้าไปยังด้านใน
และเพื่อป้องกันมือที่สามที่อาจจะเข้าไปสร้างสถานการณ์ในพื้นที่ได้
ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะก็ยังไม่พบความผิดปกติหรือสิ่งผิดกฎหมายค่ะ
ส่วนในเช้าวันนี้นะคะที่บริเวณศูนย์ปฏิบัติการส่วนหน้าตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี
หรือศูนย์ติดตามสถานการณ์และรักษาความสงบเรียบร้อยหรือป้องกันการแทรกซ้อน
ก็ได้มีการเตรียมห้องประชุมเพื่อประเมินสถานการณ์การเข้าตรวจค้นในวันนี้
โดยคาดว่าเวลา แปดนาฬิกานะคะก็จะมีการประชุมร่วมกันค่ะ
ระหว่าง ดี เอส ไอ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี
ทหารและตำรวจเพื่อเตรียมกำลังในการเข้าตรวจค้น
รวมถึงประเมินสถานการณ์แบบนาทีต่อนาที
ส่วนกรณีที่มีสังคมโซเชียลนะคะได้มีการส่งข้อความในกลุ่มต่างๆค่ะ
โดยระบุว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
เจ้าหน้าที่จะใช้มาตรการรุนแรงในการเข้าควบคุมพื้นที่ภายในวัดเพิ่มเติม
ขอยืนยันว่าข้อมูลที่มีการส่งนั้นไม่เป็นความจริงค่ะ
เจ้าหน้าที่นั้นจะดำเนินการโดยเน้นการเจรจา
และเข้าตรวจค้นพื้นที่โดยไม่มีการใช้กำลังโดยเด็ดขาดค่ะ

พระเทพรัตนสุธีเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตในฐานะเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ก็จะเดินทางมาพูดคุยกับทางวัดพระธรรมกายนะคะ
เพื่อที่จะให้อำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่ในการเข้าปฏิบัติหน้าที่
ก่อนจะถึงเส้นตายในเวลา สิบนาฬิกานี้ค่ะ
พลอยสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากประตูเจ็ดวัดพระธรรมกายค่ะ